คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู to your ears คุณกำลังฟัง Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที
มาสักจะครึ่งร้อยเกินครึ่งร้อยมาละ เออใช่ใช่
ก็เป็น อี พี ที่พูดถึงกองหน้าอีกคนนึงตามที่เราสปอยไปก็คือ แค ริมเบนเซ ม่านะครับ คาริมเบนเซม่า อืม
คือเวลาพูดถึงกองหน้าระดับโลกอ่ะเราบางทีไม่ได้มองถึงเบนเซม่านะเราไปมองคนอื่นเนี่ยอ่าโอเค
ไปมองแบบเลวานดอฟสกี้อย่างเงี้ย อ่าทั้งทั้งที่เขาก็อยู่ในลีกเดียวกัน อ่า ใช่ แล้วจริงๆเขาก็เป็นคนที่แบบสม่ำเสมอ มากๆแล้วก็อ่า อยู่ในลีกเดียวกันอยู่ใน
คือเป็นกองหน้าที่ทำประตูได้เลี้ยงบอลดีจ่ายบอลให้เพื่อนได้แล้วก็ เป็นแบบนักเตะที่ไม่ได้เห็นแก่ตัว อือฮึ
เออผมว่าเป็นนักเตะประเภทเนี้ยที่แบบหาค่อนข้างยากเหมือนกันนะ แล้วก็เมื่อถึงวันหนึ่งที่แบบ
เพราะว่า เขาก็อาจจะเริ่มไกลหูไกลตาเราแล้วเราจะเริ่มดูเขายากมากขึ้น
จะไม่ค่อยได้ได้เห็นเขาเตะฟุตบอลแล้ว
คือตอนนี้ไม่ต้องสรุปรอให้เขาจบให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่ามีใครบ้าง
ซึ่งแบบมันจะมีอีก มีอีก มีอีกมีเยอะแน่นอนครับ อาจจะมีอีก อาจจะมีอีก

ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ในเขตบรอนซึ่งเป็น ที่อยู่ชานเมืองตะวันออกของของเมืองลียง
มีประชากรประมาณ สี่หมื่น คนนะครับ
แล้วก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเขตที่ไม่ค่อยดีแล้วเป็นเขตที่แบบมีความรุนแรงมีความอันตรายก็
คล้ายกับที่สลาตันอิบราฮิโมวิชเติบโตมาเหมือนกันนะครับ
แปลว่าจะเป็นกองหน้าระดับโลกได้ ต้องต้องอยู่ในเมืองแบบสไตล์นี้อย่างเงี้ยเหรอ อาจจะ
เอาจริงเมื่อกี้เหมือนแซวแต่จริงอาจจะเป็นแรงขับบางอย่าง

อันนี้ผมถ้าจำไม่ผิดน่าจะแปลประมาณว่าบ้านสังคมสงเคราะห์
มันเป็นมันเป็นอ่าถ้าถ้าต่างประเทศก็จะมีบ้านแบบสไตล์นี้อยู่เยอะครับ
รวมกับพี่สาวสี่คนแล้วก็น้องอีกสามคนนะครับ
แล้วก็อยู่กับทีมไปจนถึงปีสองพันห้านะครับ
เป็นเป็นเหมือน อืมบทวิเคราะห์ของของทีมสตาฟอะ ในเรื่องของ เอ่อนอกสนามและในสนาม
ก็คือ นอกสนามเนี่ยเขาก็ถูกเขียนว่าเป็นคนที่แบบเงียบๆเป็นคนขี้อาย อืม
แต่เขามีความจุดอ่อนก็คือเรื่องเรื่องของการขาดความมั่นใจ

ก็คือเป็นช่วงที่เริ่มเป็นวัยรุ่นนะครับ
ตอนนั้นน่ะร่างกายของเบนเซม่าเริ่มดีขึ้นกว่านัก นักเตะที่เป็นอายุประมาณสิบหกปีใกล้ๆกันนะครับ
เริ่มมีกล้ามเนื้อแล้วก็เริ่มแข็งแกร่ง
แล้วก็รูปร่างของเขาก็เริ่มกระชับมากขึ้นโดยการไปฝึก กีฬามวย
ทำให้กล้ามเนื้อค่อนข้างเฟิร์มขึ้นแล้วก็เหมือนเป็นการคาร์ดิโอไปในตัว
นอกเหนือจากการออกกำลังกายในโรงยิมนะครับ แล้วก็ส่วนในสนามเนี่ยเบนเซม่าก็เรียกว่าตั้งใจมากขึ้น
จนกระทั่งมีโอกาสได้ลงสนามในชุดเยาวชนอย่างต่อเนื่อง
ในช่วงวัยเด็กเบนเซมาย้อนความหลังว่าเขามีความฝันอย่างหนึ่งก็คือว่า
เขาอยากจะเป็นเหมือนกับโรนัลโดอาร์ไน ซึ่งเป็นไอดอลของเขา
แล้วก็ด้วยความที่มีไอดอลเป็นโรนัลโด อาร์ ไนน์ เนี่ยทำให้เขามีความฝันที่อยากจะเป็นกองหน้าหมายเลขหนึ่งของโลก อืม
พร้อมกันนี้ครับโอลิมปิกลียงในช่วงช่วงที่ คาริมเบนเซม่าอยู่กับทีม
ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่พวกเขาให้โอกาสนักเตะดาวรุ่งเป็นจำนวนมาก
ซึ่งถ้าผมเอ่ยชื่อเนี่ยผมเชื่อว่าแฟนบอลร้องอ๋อแน่นอน อืม

นาบิลเฟคีตำนานลิเวอร์พูล เกือบมาลิเวอร์พูล
เรียกว่ามาแล้วแหละแต่ว่าเรื่องร่างกายของเขาเลยไม่ได้มา

อ๋อตอนนี้กลับไปลียงเหรออ๋อจำไม่ได้
โว้ดสัญญาณอะฟนอนแล้วมาอยู่กับรียงก็คือต้นแต่สัปดาห์ที่แล้ว
แล้วเขาอยู่นานด้วยก็คือตอนปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบสอง ก่อนที่จะ มาโมนาโก อ่า
มันทำให้นักเตะจำนวนมากเนี่ยถูกขายออกจากทีมแทบทุกปี
มันก็เลยทำให้มีพื้นที่ว่างสำหรับนักเตะเยาวชนมากขึ้นมากขึ้น
ในเวลาไม่นาน ตอนที่เป็นวัยรุ่นทีนเอจเลยเนี่ย
เพื่อจะเอาให้ได้อะเพียงแต่เหมือนที่ผมบอกไปตอนต้นเมื่อกี้เลยว่าเขาเป็น
ก็นั่นแหละเป็นจริงมันเป็นเรื่องที่หลายคนชอบล้อนะ
แบบว่าเวลาที่แบบไปคุยกับพวกนักเตะฝรั่งเศสนักเตะละตินอเมริกาเนี่ย
ซึ่งหลายๆครั้งก็ทำให้เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันต้องแบบเจ็บช้ำน้ำใจ นะฮะอืม
เพียงแต่ว่ามันเป็นไปได้ยากมากเขาก็รู้ตัวว่าเป็นไปได้ยากมาก

เพราะว่าอาจจะเพราะด้วยรูปร่างด้วยพละกำลังอะไรอย่างเงี้ย
โรนโดอาร์ไนเล่นบอลยังไงแล้วเขา จะเล่นยังไง นะครับอืมอืม
นอกเหนือจากการยิงประตูใส่แมนยูเต็ดในฤดูกาลสองพันเจ็ดถึง
ถึงสองพันแปดแล้วนะครับหลังจากนั้นบิซึมาก็ยิงประตู
เป็นว่าเล่นในบอลยุโรปเลย ผลงานสี่ประตูใน อืมอืม
เจ็ดเกมหรือในลีกเอิงก็ยิงไปยี่สิบประตูจากสามสิบหกนัด
ทั้งที่แบบวัยเป็นทีนเอสเนี่ยมันเป็นศักดิ์ขีพยาน
อย่างหนึ่งแล้วว่าเบนเซม่าอาจจะอยู่กับลียงได้
ไม่นานและเขาพร้อมที่จะโบยบินไปสู่ทีมยากของ
ยุโรปอืมนะครับ ในช่วงที่เบนเซม่าอยู่กับลียง

ผมจำได้ว่าเขาแชมป์เจ็ดปีติด ก็คือจาก สองพันหนึ่ง จนถึง สองพันแปด นะครับ อืม อืม
โดยที่สองฤดูการสุดท้ายของเบนเซมากับลียงก่อนที่จะไปเรียลมาดริดเนี่ย
เขาก็ผนึกกำลังกับผู้เล่นอย่างเฟร็ดอย่างฮาเต็มเบนอักฟาซิดเน่โกวูอะไรเงี้ย

ซึ่งตัวของ เบนเซม่าบอกว่าในฤดูกาลนั้นที่เขาประสบความสำเร็จได้
สาเหตุสำคัญเลยมาจากการที่เขาเล่นฟุตบอลได้อย่างรู้ใจกับ จูนิโย ไปนาบูกาโน
ไม่นับเอ่อฮาเตมเบนอาฟาที่เติบโตมาด้วยกันด้วยนะ
นั่นแหละครับทำให้เป็นผลงานอันยอดเยี่ยมของลียง
ซึ่งมันเกิดขึ้นจากขุม อะคาเดมี่ ของพวกเขาด้วยนะครับ
หลังจากนั้นในปีสองพันเก้าครับ เบนเซม่าก็ได้ย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดสมใจนะครับ
ด้วยค่าตัวสามสิบล้านปอนด์ ซึ่งสามสิบล้านปอนด์ในวัยตอนในในปีสองพันเก้าก็ถือว่าแพง
เพราะว่าโลกฟุตบอลราคาค่าตัวยังไม่เฟ้อนะครับ
แล้วก็อยู่กับทีมจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม ก็ถามว่าคุ้มไหมก็ต้องบอกว่ามาก นะครับ อืม
โดยต้องบอกว่าราคาเนี่ยมันแพงเพราะว่าในเวลานั้นอะเรอัลมาดริดก็มีการซื้อกองหน้าดาวรุ่งเหมือนกัน
มันก็เกิดเป็นข้อเปรียบเทียบเหมือนกันว่า เฮ้ย เบนซิม่าแพงไปหรือเปล่า
แต่ถ้าเราไปดูผลงานเขาในบอลยุโรปในลีกเอิงอะมันก็การันตีได้ว่าเฮ้ยมันมีของนะ
อย่างไรก็ตามครับในช่วงปีแรกๆของ ของเบนเซม่ากับเรอัลมาดริดก็ต้องบอกว่ามีความกระท่อนกระแท่น
ก็มีความคิดอยู่ อีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ตอนนั้นเรอัลมาดริดมีความคิดที่จะปล่อยเบนเซม่าออกไปอีกส่วนหนึ่ง
เป็นเพราะว่า ตอนนั้นน่ะเบนเซม่าค่อนข้างที่จะตื่นตระหนกกับ ห้องแต่งตัวของเรอัลมาดริด

ใช่เพราะว่าห้องแต่งตัวของเรอัลมาดริดในเวลานั้นเนี่ยมันเต็มไปด้วยซูเปอร์สตาร์ครับ
แล้วยิ่งเป็นซุปเปอร์สตาร์มันก็ยิ่งเต็มไปด้วยอีโก้ใช่ไหม
มันก็เป็นเรื่องยากที่เด็กจะฝ่าฟัน

ใช่ครับถ้าให้ย้อนไปตอนนั้นเรอัลมาริดมีใครบ้าง
อิเกกาซิยาส ใช่ไหมมีมาเซโล มีเซคิวรามอส
แล้วก็ ถ้าเขามาแท้ก็มีราอูด้วย
ก่อนหน้าที่จะก่อนหน้าที่ลาอูจะไปชาวเก้ก็จะเจอลาอูหนึ่งปี
แล้วก็คริสเตียโนโรนัลโด
โหเรียกว่า ห้องแต่งตัวนี่แบบ
เยี่ยวแตก เยี่ยวแตกนะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่สะท้อนได้อย่างหนึ่งว่าต่อให้คุณมีฝีเท้าที่ดีอะ
แต่คุณก็ต้องมีความมั่นใจในตัวเองด้วย คือต่อให้คุณเก่งอะแต่ถ้าคุณ ไม่มั่นใจในการอยู่ห้องล็อกเกอร์เนี่ย อือฮึ
ซึ่งก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสองปีได้นะกว่าที่จะแบบที่จะปรับตัวเข้ากับบอลสเปน
ก็เรียกว่า เริ่มมาแจ้งเกิดแล้วล่ะเริ่มเริ่มผลิดอกออกผลแล้ว
จนกระทั่งในปี สองพันสิบสาม ครับเรอัลมาดริดก็เริ่มปฏิบัติการกาแล็กติกอสภาคสองด้วยกัน

แล้วเขาไปที่ไหนเขาได้แชมป์หมดนะ เออ น่าหมั่นไส้ อืมผม เคยแซวอยู่พักหนึ่งอะตอนช่วงที่ลิเวอร์พูล เออ ใช่ไหม อ๋อ
มันมีช่วงหนึ่งอะที่ลิเวอร์พูลก็มีข่าวอยู่แวบเดียว เออก็เลยแบบอะเอาเอาเอา อืมอืมอืม
เขาไม่เฉียดมามาที่อังกฤษเลยเนอะ
นะครับ จุดที่ผมคิดว่าอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะ
เบนเซม่ามากที่สุด เพราะว่าในสามประสานอะ
เบนเซม่าเป็นคนเดียว เราจะบอกเป็นคนเดียวได้ไหม

แล้วก็ เป็น เขาเรียกว่ายังไงอะ
เล่นเพื่อเพื่อนมากกว่าเล่นเพื่อตัวเองอะ
แน่นอน เบลก็มีความเป็นอีโก้เหมือนกัน
เขาต้องพิสูจน์ตัวเองจากการทำประตูให้เยอะเหมือนกัน
แต่ว่าเบนเซมาคือหลายครั้งเราจะเห็นเขาเล่นเพื่อแบบก็ถอยลงมา
เพื่อที่จะเชื่อมเกมแล้วก็ให้เพื่อนได้เฉิดฉายอย่างเงี้ย เออ
ซึ่งไอ้จุดนั้นมันทำให้ตัวของเบนเซม่ามีความเข้าใจเกมมากขึ้นมาก

แล้วก็จนในช่วงเวลาหนึ่งประมาณช่วงประมาณปีสองพันสิบสามสิบสี่เนี่ย
แต่ว่าถ้าจะบอกว่าเป็นปีไหนก็คงต้องบอกว่าเป็นปี สองพันสิบห้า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

ซึ่งจุดนี้มันทำให้ มันเหมือนที่พี่ตาบอกคือไม่ได้มาสอนแต่ทำให้ดูเฉย
เออถ้าใครจะทำตามก็ทำซะ เออซึ่งเบนเซม่าบอกว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เขาได้เรียนรู้จากโรนัลโดเป็นอย่างมาก อืม อืม
ซึ่งในจุดเนี้ยผมว่ามันก็เป็นจุดที่ดีมากๆเพราะถึงวันในวันที่โรนัลโดลาเรอัลมาดริดไปอยู่กับยูเวนตุสในปี สองพันสิบแปด นะครับ
ด้วยค่าตัวเกือบหนึ่งร้อยล้านยูโรเนี่ย คนที่ขึ้นมาเป็นหัวใจสำคัญของเรอัลมาดริดในเวลานั้นก็คือคาริมเบนเซม่า
นะครับก็กลายเป็นทั้งกัปตันทีมกลายเป็นหัวหน้าห้องในห้องแต่งตัวเป็นคนที่ชี้แนะแนวทางให้กับรุ่นน้องในทีม
เป็นที่ปรึกษาให้กับนักเตะดาวรุ่งทุกชาติ
ครกันมีหลายคนเลยเออชูอาร์เมนี่อะไร เงี้ยเยอะแยะมากที่แบบเติบโตมาจากความเป็นฝรั่งเศสนะครับ อ่าชัว ร์ไม่นี่ด้วย
แล้วก็ด้วยสี่ปีที่โรนโดย้ายไปอยู่ที่ตูรินกับยูเวนตุสเนี่ย
ก็เบนซิมาก็กลายเป็นดาวเด่นขึ้นมาจริงๆเขายิงไปหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดประตูในเวลานั้น อืม
นะเยอะมาก ในสี่ปีเนี่ย นะครับ เยอะ
ผมเลยคิดว่าไอ้หนึ่งสามหนึ่งที่ว่าเนี่ยมันทำให้ คนยังไม่พูดถึงเขา สักเท่าไหร่เลยอะอีกเหรอ
นี่คือยิงเยอะมากแล้วยิงในลาลิก้านะครับ
แล้วก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เบนซิม่าได้รางวัลบัลลงดอร์ในปี สองพันยี่
รวมถึงการคว้าแชมป์ลาลิก้าอีกสองสมัย นะครับ
หลายคนก็บอกตรงกันว่าการคว้าแชมป์การคว้ารางวัลบรรลงดอร์นะครับ
ของเบนเซม่าก็คือการออกจากร่มเงาอย่างเป็นทางการของคริสเตียโนโรนัลโด นะครับ
ฉายแสงเองแล้ว ใช่นะใช่ครับ
แล้วก็ต้องบอกว่า อืม จริงๆอะสำหรับผมอะเขาออกมาตั้งนานแล้ว
แต่แค่ว่ารางวัลบัลลงดอร์มันแค่มาช่วย การันตีบางอย่างแค่นั้นเองการันตี
บัลลงดอร์ก็แค่อีกหนึ่งรางวัลที่แบบเป็น trophy asset ที่ ที่แค่มา ทำให้คนเห็นมากขึ้นแล้วกัน อ่า
ทั้งที่จริงเขาก็พิสูจน์ตัวเองมาหมดแล้วนะครับ
นอกจากนี้แล้วจุดที่ผมคิดว่าเขาพิสูจน์ตัวเองมานานมากแล้วก็คือในเกมใหญ่ๆ
เบนเซม่ามักจะมีอิทธิพลกับทีมเสมอ อืม
โดยเฉพาะการยิงแฮทริกในแชมเปี้ยนส์ลีกกับการเจอเปแอสเชกับเชลซีอย่างเงี้ย
เออมันคือการยิงทีมใหญ่อะซึ่งแล้วเป็นการยิงแฮตทริกด้วย
ซึ่งบางทีนักเตะซูเปอร์สตาร์หลายคนยังยิงยังเล่นเกมใหญ่ได้ไม่ดีด้วยซ้ำ
มันก็มีเยอะแยะใช่ไหมครับ อันนี้ผมย้อนกลับไปนิดนึงในวันที่
เบนเซม่าได้รางวัลบรรลงดอร์นะครับซีเดดินซีดานในฐานะอดีตเฮดโค้ช
แล้วก็มีความเป็นคนแอลจีเรียเหมือนกันนะครับ
บอกว่า คาริมเบนเซม่าเนี่ยเป็นผู้นำที่ดี
แม้ว่าเขาจะพูดน้อยก็ตาม เขามักจะทำสิ่งที่ถูกต้องเสมอ
และตัวผมก็คือซีดานและเบนเซม่ามีแนวคิดทางฟุตบอลที่เหมือนกัน
พอเบนเซม่าไปซาอุดีอาราเบียก็บอกว่า
เบนเซม่าเหมือนวายชั้นดี นะครับ อืม
เป็นวายที่ยิ่งอายุเยอะยิ่งถูกบ่มให้มีรสชาติชั้นเลิศ
ยิ่งอายุมากขึ้นเบนเซม่ายิ่งแสดงความเป็นผู้นำมากขึ้น
มีความสำคัญกับเรอัลมาริดมากขึ้นทุกวัน
และนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้เรอัลมาดริดมีความแตกต่างกับทีมอื่น
อันนี้ ใช่ เปรียบเป็นวายชั้นดีกันเลยทีเดียว

นั่นแหละ ได้วายป่วงทันที แล้วก็
สร้างเครื่องในเวลาอีกไม่นานหลังจากนั้น นะครับ อืม
เขาเรียกว่าโยนบกป่ะ เออนะครับ อืม
ก็ต้องเตรียมเรื่องฟุตบอลก่อนใช่ไหมก็การเรื่องของการ เลี้ยงส่งมันก็ไม่ค่อยไม่ได้เกิดขึ้นแบบ
ในวันที่เขาประกาศอำลาอย่างเป็นทางการนะที่แบบมีการจัดงานแถลงข่าวนู่นนี่นั่นเนี่ย
มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยนี่คือสโมสรที่ดีที่สุดในโลก และในประวัติศาสตร์
แต่ผมคิดว่ามันถึงเวลาที่ผมจะต้องอำลาจากไป เพื่อเริ่มต้นเรื่องราวบทถัดไป
นั่นเอง นะครับ
นี่คือนักเตะแบบ เขาเรียกอะไรอะ
บัลลงดอร์ที่ไม่ได้โด่งดัง

แม้ว่าจะเก่งนะ มันจะเก่งนะ เออ
แต่จริงมันเป็นนักเตะที่โดนโดนจะใช้คำว่าปรามาสก็ไม่ใช่

แล้ว เหมือนจะบอกปิดทองหลังพระก็ไม่เชิงยิงขนาดนี้ไม่ปิดทองหลังพระแล้วมั้ง
แต่แบบเออมันไม่ มันไม่โดนพูดถึงสักที
คือเหมือนก็ทุกคนรู้เออเก่งเก่งแต่ว่าแล้วยังไงต่อไม่ไม่
แล้วก็แบบไม่ได้มีการแบบ เยินยออะไรสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย อืม อืม

นะครับก็นี่คือคือ
พี่อะจริงอะ ไม่ค่อยชอบขี้หน้ามันเท่าไหร่

ใช่ คือคือเรารู้สึกหน้าหมั่นไส้จริง
แต่ว่าแค่กำลังรู้สึกว่าเอ้ยมัน มันเป็นหนึ่งกองหน้าที่แบบ
อ่าโลกฟุตบอลยุคนี้ ต้องพูดถึงเขาอะ อืม

ประมาณนั้นนะผมผมรู้สึกอย่างนั้นนะ

แล้วก็คนก็จะเริ่มกลับมาโหยหาอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนที่จะไม่มีเวลาที่จะได้เล่า
ตอนนี้กำลังนึกถึงว่าโอ้โหเราพูดเราไล่เก็บกองหน้าระดับนี้มา
ยังมีใครที่เราไม่พูดถึงไหม
มีแหละแต่แค่ แค่นึกไม่ออกว่าใคร อืม
เออกำลังจะถามเลย อี พี ต่อไปเนี่ย จริงๆมันต้องมา ใน episode ที่เราจะพูดถึงคาริมเบนเซม่า
แต่ว่าบังเอิญเรื่องของเบนเซม่าเขาย้าย ออกจากเรอัลมาดริดไงเลยต้องหยิบเรื่องของเบนเซม่าขึ้นมาก่อน
เลยก็เลยดีเลย์เรื่องของคนนี้ไปทีหลังอ่า
คนนี้เป็น จะให้บอกชื่อเลยไหม ก็อะก็ได้มาขนาดนี้แล้ว อะอะ
ผมจะพูดถึงเปาโลมาดินี่ เออผมจะพูดถึงเปาโลมาดินี่
คือสาเหตุที่จะพูดถึงเปาโลมารินีเนี่ยเป็นเป็นเพราะว่า ในช่วงที่เราอัดในช่วงเนี้ย
มันจะเป็นช่วงที่ตรงกับวันเกิดเขา เขาเกิดวันที่ยี่สิบหกจูนอะ อ่า
มิถุนา เออ แล้วจริงๆมันน่าเล่าด้วยเพราะตอนเนี้ยการขาด มิถุนายน
อืม เอาละเว้ย อืม แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้เล่าอะไรเรื่องความเชื่อมั่นเลย
ประมาณนี้หรอกอันนี้ เล่าเลยก็ก็คือว่าอย่างเคสของซานโดตาซานโดรโตนาลี อืม อืม
ปลดเมาดินี่ แล้วจริงช่วงที่ปลดเมาดินี่มันก็มีข่าวในเชิงลบออกมาเยอะมาก
เช่น ลาเฟล เลอาก็ไม่พอใจ ว่าเหมือนเหมือนบอร์ดบริหารอะ อืม
หลอกให้เขาเซ็นสัญญาฉบับใหม่ แล้วก็มาปลดมาดินี่ทิ้งทีหลัง
ซึ่งมารินี่คือคนที่ดึงเลอัลเข้ามา รวมถึงกรณีของไมค์เมยอง
ซึ่งเป็นประตูมือหนึ่งของเอซีมิลานเขาก็บอกว่าไม่พอใจกับการปลด
ที่ชื่อว่าเปาโลมาดินี ใช่ใช่ โอ้เขามีอิทธิพลต่อทีมเยอะมาก
ก็ต้องยอมรับว่าเขาอยู่เขาอยู่มานานขนาดเนี้ย นั่นด้วยด้วยความที่
มันเกิดเรื่องราวภายในมิลันแล้วก็เป็นช่วงที่ใกล้วันเกิดเขา
ก็เลยจะหยิบเรื่องของปาโลเมดี้มาเล่าแต่ก็โอเคจะช้าไปสัปดาห์นึง
คือจะบอกถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ผมผมเกิดมา
ไม่ใช่ผมเกิดมาผมเริ่มดูบอลผู้ชายที่ชื่อเปาโลมอลดินี่
ก็อยู่มิลานแล้วอะ เออ คือเนี่ยเพิ่งน่าจะเป็นครั้งแรกที่เขา ใช่ ใช่
ออกจากมิลานอะ ออกแบบไม่ค่อยดีด้วย เออ เออนั่นแหละดิ
นะครับก็เขาจริงเขาเป็นมิสเตอร์มิลานอีกคนเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ นี่คือแบบเออ น่าเสียดายที่ที่โดนปลดซะ
ดังนั้น ซึ่ง ถามผมคุยกับแฟนมิลานจำนวนมาก
เขาบอกไม่เห็นด้วย คือ คือมันคือการคือบางทีเหตุ อ่าไม่มีใคร เห็นด้วย
มันเป็นข้อผิดพลาดมันต้องหาคน สังเวยอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งแบบมันก็ไม่ใช่ว่ะ แต่ปีก่อนมิลานเป็นแชมป์นะ
คุณลืมอะไรไปหรือเปล่าแต่ ร้อยทั้งร้อยผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องของ
ทางบอร์ดบริหารใหม่ของมิลานอะเขาเป็นเขาก็อยากได้คนของเขาอะ
เพราะว่า มีการมีการเปลี่ยนทุกคนก็น่าจะรู้ว่ามิลานมีการเปลี่ยนเปลี่ยนผ่านเจ้าของ
งั้นก็ว่ากันไปเดี๋ยว อี พี หน้าเรามาคุยรายละเอียดกับผู้ชายคนนี้แล้วกัน
ก็ อี พี นี้ก็น่าจะร่ำลากันไปเท่านี้นะก็ฝากรายการเราไปด้วยนะครับ
น่าจะเป็นช่องทางที่ติดต่อสื่อสารเราง่ายสุดช่วงนี้ ระหว่างพักฤดูกาล
ลองพิมพ์เข้ามาว่าอยากให้เราพูดถึงใครเผื่อ เอ่อ พี่บอยไปทำข้อมูลเพิ่มเติมมาให้
นะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ประเด็นก็น่าจะเป็นอยู่ที่การตลาดการซื้อขายในช่วงต้น
เริ่มมีข่าวเริ่มมี การจับจ้องจับ อะไรกันแล้วก็มีบางคนย้ายทีมไปบ้างแล้ว
แต่คิดว่าเดี๋ยวมันจะไปเข้มข้นอีกใกล้ๆอีกที
น่าจะเป็นปีแรกแรกมั้งที่แบบ อ่า เพราะมีซาอุเข้ามา
ตอนที่แบบจีนใช้เงินเยอะก็แบบไม่ ยังไม่ขนาดนี้
มันก็แบบเป็นนักเตะแบบที่ บางคนก็ปลดระวางบางคนก็แบบไม่ได้ดังมากอะรอปลดระวางแบบจริงๆ
เขาเอาคนที่แบบยังมีเนมมิ่งอยู่ คือคือโอเคอาจจะรอ
ปลดระวังเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ได้ปลดไง คือ ใช่
นั่นแหละ นะครับ โอเคก็ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยแล้วกันนะครับ
ตามนั้นเดี๋ยว อี พี หน้าพูดถึงผู้ชายที่ชื่อเปาโลมัลตินี่ นะครับผมวันนี้ต้องลาละ
วันนี้ก็ลำลากันไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ
Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที